เรื่องชีวิตความเป็นอยู่
ของประชาชน การแก้ปัญหาปากท้อง

คือว่าผมก็ดูแลเรื่องน้ำเนี่ยนะครับ
เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม

ในการพืชผลผลไม้ต่างๆที่จะต้องส่งส่งออกนอกประเทศนะครับ
ซึ่งเราก็ทุกอย่างก็ต้องการต้องการน้ำต้องการที่ดินในการปลูกนะครับ
ในการที่จะมาพัฒนาให้มันดีขึ้น
อย่างส้มจะทำยังไงไม่ให้มีเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็จะต้องเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับที่จะต้องมีการพัฒนาจะต้องจะต้องทำ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องพวกนี้ คือผมสนใจว่าประชาชนเนี่ยจะต้องอยู่ดีกินดีขึ้น
จะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเดิมที่เป็นอยู่ นะครับ
ซึ่งมีรายได้น้อยก็ควรจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
จะทำยังไงให้มีความเราซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องยากนะครับ

แต่ว่าเราก็พยายามทำซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามทำ
แล้วว่า ถ้าผมได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นรัฐบาลต่อไป ผมก็จะทำให้มันดีขึ้น นะครับ ครับ
พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ พยายามเพราะเราเราเราห่วงใยประชาชนที่เปราะบาง
กลุ่มเปราะบางทั้งหมดนี่นะครับ ที่มีรายได้น้อยซึ่ง มีถึง สิบเจ็ด สิบแปด ล้านเนี่ย
เราจะต้องทำไงให้เขามีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ยกระดับให้เขาให้ได้ มันเป็นเรื่องสำคัญนะ ซึ่งเรื่องครับ
เรื่องพวกนี้ทางพรรคทางพรรคก็มีความสนใจมาก
เราได้ประสานงานกับทางรัฐบาลจีน ทางพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยนะครับ
ว่าเขาทำยังไงที่จะนั่น เราก็พยายามประสานดู

ครับคนเขาเยอะแล้วเขามีความเจริญ
ทำไมเขาถึงทำได้ ทำได้เพราะเขาใช้อะไรอะไรอะไรตรงไหน
ซึ่งรัฐบาลนี้ก็ทำอยู่ อืม ท่านครับอย่างอย่างนโยบายเรื่องของ
ครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องของ
ผู้สูงอายุนะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน และหกสิบคนที่ อ่า
อายุหกสิบขึ้นไปจะได้ สามพัน เจ็ดสิบ ขึ้นไปจะได้ สี่พัน แปดสิบ ครับ
ขึ้นไปได้ห้าพันนะครับ

เพราะประเทศเราก็คนอายุยืนเยอะ นะครับ ครับ
แล้วก็มีรายได้น้อยบางคน
พวกชาวนาชาวไร่ที่ที่ ผู้สูงอายุพวกนี้
พอแก่แล้วก็ไม่มีรายได้แล้วเพราะไม่มีบำนาน
ไม่เบอร์แต่เราให้แต่เพราะคนที่ไม่มีบำนาญนะครับไม่มีรายได้จากรัฐ
เราให้ของผู้ที่สูงอายุที่มีอาชีพอิสระของตัวเอง
อาชีพ ชาวนาชาวไร่ชาวอะไรพวกนี้ที่มีรายได้ไม่เกินแสนต่อปีอะไรอย่างเงี้ย
กำหนด ชัดเจนครับครับ
เพราะฉะนั้นทางพลังประชารัฐถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ย

เราช่วยพวกตั้งแต่ ออกลูกมาเลยนะครับ เหรอฮะ
ก็ห้าเดือน พอพอท้องได้สี่เดือนแล้วพอครับ
เดือนที่ห้าเราจะให้คนคนละหมื่น

พอคลอดลูกแล้วก็เลยให้เดือนอ่าเดือนละสองพันจนกระทั่งถึงอายุหกหกปี
ครับ หกปีก็ไปเข้าโรงเรียนแล้ว

ก็เจ็ดแล้วก็ ขึ้นจากสามร้อยเป็นเจ็ด

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ